แต่ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะไม่หลงกลแล้วล่ะ น่าจะไหวตัวทันเนาะอืม ครับ
มาดูเหตุการณ์นี้นะคะแต่จริงแล้วเคยเป็นข่าวไปแล้ว
ซึ่งเป็นตำรวจจริงเขามีตัวตนจริงนะ แล้วใช้แอปที่พูดแบบขยับปากอะค่ะ อ่า อ่า
โทรหาเหยื่อแล้วหลอกว่าเนี่ยตำรวจโทรมานะนี่ไงเปิดวีดีโอคอลยังได้เลย
เห็นหน้าไหมล่ะนี่ตำรวจจริงนะขยับปากได้ด้วยอะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ค่ะ
เนี่ยขยับปากจริง ค่ะเป็นไงคะคุณตำรวจ
คุณตำรวจชื่ออะไรนะ เดี๋ยวเอาปากกามาจดหน่อย ไม่เข้ากล้องเลยครับ ฮะ ทำไมไม่เข้ากล้องเลยครับ
เอ้าทำไมปากคุณตำรวจไม่ขยับเขินอะดิ
อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อะ
แอบขำมาเปล่าอะแอบขำมาดี เห็นตัวเองในในกล้องหรือยังแอบขำมาเปล่าอะ
ปากเบี้ยวแล้วหนึ่งอะปากเบี้ยวแล้วสองเอาหัวเบี้ยวแล้วหนึ่ง
เหยื่อไม่หลงกลค่ะเหยื่อแซวกลับเลยค่ะ นี่โอ้แล้วไปแซวตำรวจ
ใช่ค่ะ คือมันขยับแบบปลอมอะพี่อุ๋ย โอ้โหตายแล้วนี่
คือดูก็รู้ว่าขยับแบบปลอมปากขยับปลอมขยับไม่ตรงอะ
เนี่ยดูปากสิ มันปลอมไหมล่ะใครจะยิ้มทำหน้าแบบเนี้ย ดูสิเห็นไหม
คือเดี๋ยวนี้หลอกทางเสียงเนี่ยคงคิดว่าเหยื่อไม่เชื่อก็ต้องหาภาพมาแล้วใช้
เดี๋ยวนี้ ทำเป็นแบบวิดีโอคอลยังได้เลยนะ ใช้แอปอย่างนี้เหรอ
นี่ตำรวจจริงจริง โอ้โหดูสิ เนี่ยตำรวจจริงเห็นไหมล่ะ
เหยื่อเขาสังเกตค่ะเขาบอกนี่อะดูปากดูดู คุณไม่เชื่อผมเหรอ
คุณเข็มมาสอนนี่นี่ผมพูดอยู่นี่เห็นไหม เชื่อคุณผู้ชมอย่าไปเชื่อนะ
เคยเป็นข่าวไปแล้วรอบนึงนะเรื่องของการใช้แอปขยับปากแบบนี้
ที่แบบแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เขาใช้กันอะโอ้โหและประเด็นคือตำรวจในภาพท่านนี้มีตัวตนจริง
เหรอ ท่านคือพันธุ์ตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองชนบุรี โอ้ยภูมิกับ

นักข่าวเอาคลิปไปเปิดให้ท่านดูท่านตกใจมาก
ว่าเอารูปท่านไปหลอกลวงชาวบ้านได้ยังไง
ท่านยืนยันว่าไอ้แอปแบบนี้มันสังเกตง่าย
ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อนะอย่าตกเป็นเหยื่อพวกมันนะ
ในส่วนของการที่เอาภาพไปใช้เนี่ยแน่นอนท่านเองก็ได้รับความเสียหาย
ท่านก็แจ้งความดำเนินคดีกับแก๊งคอร์เซนเตอร์ที่เอาภาพท่านไปใช้เนี่ย
ตัวจริงท่านหน้าเป็นอย่างนี้แต่ท่านไม่ได้ถอดหน้ากากอนามัย
ก็เลยไม่เห็นเต็มเต็มเนาะแต่เนี่ยเอาภาพท่านไปใช้ใส่แอปขยับปากเฉย
พวกนี้ก็ไป สัญหา ภาพมันแต่ ว่า เป็นภาพ จากตั้งแต่ สมัย เป็น รองผู้กำกับมากๆค่ะเอาฟังเสียงท่านผู้ กำกับค่ะ
ก็ใช้เป็นหน้าผมเลย แต่ว่าเป็นภาพเก่าตั้งแต่สมัยเป็นรองผู้กำกับนะครับ
ทำไม่ได้เนียนเลย เพราะตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มรู้แล้วนะครับ
ว่าเป็นการใช้แอปพลิเคชันเพื่อจะมาหลอก จะบังคับให้เปิดหน้า
เปิดกล้องคุยหลอกว่าใช้รูปตำรวจคุยด้วย แต่ดูก็รู้นะครับว่าเป็นการใช้แอปพลิเคชันนะครับ
ให้ขยับปากหรือ deepfake นะครับ ก็มาหลอกลวงชาวบ้านนะครับ
ก็อยากจะเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าอย่าไปหลงเชื่อนะครับ
พวกมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับชัดเจนนะครับว่าจะหลอกเงินจากท่านนะครับ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ค่อยสูงมากบางทีคนก็โหลดเอามาเล่นทำกันเล่นเล่นอะ
แก๊งคอร์เซนเตอร์กลายเป็นทำเพื่อหลอกเหยื่อหลอกคนเห็นใจท่านผู้กำกับเลยจากหล่อๆเนาะ
ขนาดแอปอย่างนี้ท่านยังหล่อเลย ใช่
นี่ถ้าเอาหน้าภาคภูมิมาที่ดูไม่จืดเลยนะ

แต่ต้องขอบคุณนะฮะที่ท่านที่เจอแบบนี้แล้วก็เอามาแชร์กัน
แล้วก็มาแจ้งเตือนกันนะฮะว่าหลากหลายรูปแบบจริงนะครับ